ส่วนเรื่องของฝนฟ้าที่ตกลงมาทางภาคใต้อย่างที่คุณสุดสกุลได้บอกไป
เดือดร้อนกันเหมือนกันเพราะว่าที่โรงพักศรีชนกำลังสร้างใหม่เลยคุณผู้ชม
มีผลกระทบนะคะฝนตกไหลลงมาก็ต้องซ่อมก็ต้องเก็บกวาดดูแลทำความสะอาดกันไป
ไปดูหน่อยค่ะว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีฝนตกเกิดขึ้น
โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชในพื้นที่อำเภอขนอม
อำเภอศรีชนอำเภอท่าสารารวมถึงอำเภอเมืองด้วย
ระดับน้ำในคลองเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยนะคะรวมถึงคลื่นในทะเลอ่าวไทยเนี่ยสูง สองถึงสี่ เมตร
นานทีนะอ่าวไทยจะคลื่นสูงขนาดนี้นะโดยเฉพาะในอำเภอปากพนัง
น้ำทะเลเข้าท่วมหมู่บ้านแล้วก็ถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองปากพนังด้วย
ส่วนที่สพศรีชนโรงพักหลังใหม่เพิ่งสร้างเสร็จเลยคุณผู้ชม
เกิดหลังคารั่วค่ะ โอ้นี่ไม่ใช่น้ำตก ดูสิ
มันไหลผ่านเครื่องปรับอากาศลงมาเลยเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทางตำรวจก็ตัดกระแสไฟได้ทันท่วงทีเพราะกลัวจะเกิดไฟฟ้ารัดวงจรนี่แหละ
คือมันรั่วหนักมากนะ ครับ น้ำท่วมเลยค่ะ
น้ำท่วมห้องทำงานชั้นสามทุกห้องแล้วก็ไหลลงมาทางบันไดด้วยค่ะ
คุณไหลตกลงมาเรื่อยเป็นน้ำตกเลยจริง
มาท่วมห้องทำงานห้องต่างรวมทั้งห้องของผู้กำกับดู
น้องน้ำก็ไม่ได้กลัวเลยนะไหลมาท่วมสูงประมาณสักสิบเซนติเมตร
น้องน้ำไม่กลัวโดนจับ ไม่กลัวเลยค่ะงานนี้ไม่เกรงกลัวใครเลยนะคะ
ไหลเยอะนะท่วมเยอะนะ ใช่เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเช็ดถูทำความสะอาดนี่แหละค่ะ
หลังจากฝนหยุดตกแล้วทางตำรวจก็ดูแลความเรียบร้อยนะคะ
วิทย์น้ำออกไปทำงานกันอย่างคึกคักล่ะค่ะ
แล้วก็บอกว่าน้ำท่วมแบบนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะค่ะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวบอกว่า
ท้องฟ้าในจังหวัดนครศรีธรรมราชยังมืดครึ้ม
ช่วงนี้ภาคใต้ก็ยังหกฝนตกแล้วค่ะก็งดเดินเรือกันอยู่นะ
รับฟังคำเตือนจากหน่วยงานราชการเขาด้วยนะฮะ
จุดไหนปักทงแดงอย่าออกเรือโดยเด็ดขาดนะครับ
ก็ต้องเชื่อฟังเพราะว่าหลายพื้นที่อย่างที่บอกไป
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
มาเจอเอาตอนนี้ก็เยอะเหมือนกัน
น้ำท่วมโรงพักไปเมื่อสักครู่ครับ